พาคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านไปดูอีกหนึ่งคลิปนะคะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
แล้วก็ชาวเน็ตเขาวิจารณ์กันค่อนข้างเยอะนะคะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ระหว่างรถกระบะกับรถตู้โดยสาร
ซึ่งรถตู้โดยสารเขาบรรทุก นักท่องเที่ยวชาวจีนมาเต็มคันเลยนะคะ
กันไปปาดกันมา ไปชมคลิปนี้กันพร้อมค่ะ
เนี่ยนะคะเจ้าของคลิปเขาก็ถ่ายไปด้วยภาคไปด้วยเนี่ยนะคะ
จากคลิปคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าก็มีรถกระบะกับรถตู้เนี่ย

ปาดกันไปปาดกันมาบนถนนหลัก
ก่อนที่จะถึงแยกท่ายางจังหวัดเพชรชบุรี
โดยรถกระบะเนี่ยนะคะขับมาเบียดรถตู้
จนรถกระบะเนี่ยแซงหน้าไปแล้วก็ไปจอด
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีนะคะ
พอเห็นแบบนี้ปุ๊บก็โทรไปที่พันธุ์ตำรวจเอก
พีรพบระหว่างบ้านซึ่งเป็นผู้กำกับการสถานี
ตำรวจภูทรท่ายางเกี่ยวกับคลิปนี้นี่แหละค่ะ
ก็ได้รับการชี้แจงบอกแบบนี้บอกว่าสามารถติดต่อตัว
คนขับรถกระบะได้แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำ
ส่วนคนขับรถตู้ซึ่งเป็นคู่กรณีตอนนี้ยังไม่เจอตัว
เบื้องต้นทราบว่าทั้งสองคนเนี่ยนะคะ
มีการขับเบียดกันมาปาดกันไปปาดกันมา
ก่อนที่จะถึงอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรี
ซึ่งอาจจะต้องเชิญตัวผู้โดยสารที่เขาถ่าย
แล้วก็นำคลิปนี้ล่ะค่ะมาโพสต์ในโซเชียลมีเดีย
มาสอบปากคำด้วยเหตุการณ์นี้แน่นอนนะคะ
ว่าใครที่เห็นก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับ
รยาทในการขับรถโดยเฉพาะเพจดังอย่างเจ้าพ่อคลิปเด็ด
ได้มีการโพสต์ข้อความทำนองที่ว่าหวิดตายทั้งคัน
เพียงเพราะอารมณ์ของคนคนหนึ่ง
แล้วก็พูดถึงคนขับรถกระบะด้วยนะคะ
ที่มีการลงมาจากรถแล้วก็ถือท่อนเหล็กลงมา
เตรียมที่จะทำร้ายรถตู้คู่กรณี
ที่มากับผู้โดยสารชาวจีนอีกหลายคนเลยค่ะ อืมคือเหตุการณ์ด้วงสาคูเนี่ย
เกี่ยวข้องกับคุณรสริน พอเห็นรถตู้แล้วเกิดขึ้นในพื้นที่เพชรบุรีเนี่ย ค่ะ
อันนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับผมแล้ว พื้นที่บ้านเกิดเลย บ้านเกิดคุณเลย
แล้วก็โดยโดยสารโดยรถตู้เนี่ยอยู่บ่อยครั้ง ก็จากนี้ไปอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ
ฝากไปถึงทุกๆท่านด้วย แล้วก็ทั้งสองท่านถ้าเกิดว่าจะผ่านไปเพชรบุรีบอกด้วย
ผมอาจจะติดรถกลับไปหน่อย เพราะ ว่ากลัว กลัวอันตรายด้วย ประหยัดอีกแล้ว ประหยัดงก ขออนุญาตงกเอาเราประหยัดประหยัดประหยัด ประหยัด
แล้วก็กลัวอันตรายไงดังนั้นคุณผู้ชมครับต้องระมัดระวังนะครับเดินทางทุกวันนี้